ได้ให้ล้าน ร้อง

ลืมคนหลายใจ
มันจะตายก็ตายแล้วกัน
นิวหวัดเสียวเลยอะมีจุดนึงอะ

ว่ามันจะเป็นคำว่าอะไรกันแน่

เราก็เลยออกมาได้ไม่เต็มไม่เต็มคำ
ไม่เต็มคำแต่ก็ขอให้เป็นคำที่ถูกกันแล้วกัน
นะครับก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดี
ขอให้ถูกต้องทุกคำกันแล้วกันนะครับ

เพลงที่สี่นะครับ

น้องนิวนะครับนักสู้ชีวิตของเรา
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
น้องนิว ร้อง
ร้องได้ครับ
ก่อนจะเฉลยร้องไห้ไปแล้วอะนิว
กลัวตื่นเต้นแม่ก็จะเป็นลมอยู่แล้วนะคะ
นิวร้องไห้เลยแล้วตอนนี้ก็ยังมีน้ำตาอยู่

หนูไม่ได้คิดว่าจะร้องผิดแต่ว่า

พี่เห็นตอนที่คุณแม่ลุ้นอยู่แล้วตะโกนมาร้องได้ร้องได้

ลุ้นค่ะลุ้น ลุ้นนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายก็ร้องได้ค่ะ

เพลงของคุณตั๊กกะแตนชนระดานั่นเอง
ก็เป็นเพลงดังอีกเพลงหนึ่งของคุณตั๊กกะแตนเลย

เหมาะสำหรับการเปิดหมวกมาก นะฮะ กระแทกเนอะเวลาเราเพียร
ฝึกฝนพยายามไม่ว่ามันจะเป็นอุปสรรคอะไรก็ตาม
การเจ็บหน้าหรืออะไรก็ตามแต่เราฝึกฝนในสิ่งที่เรารักวันหนึ่งในเมื่อโอกาสมันเหมาะสมและสุขงอมนิว

เหมือนที่นิวได้รับอยู่นะตอนนี้

หรือเปล่าเราต้องรับไว้ก่อนเตรียมอาวุธของตัวเองให้พร้อมเหมือนคนเรานะครับ

มันไขว่คว้าหาความรู้
เพื่อโอกาสมาปุ๊บเราจะได้คว้าโอกาสนั้นได้ทันที

อยากให้หวดอีกเพลงนึงแต่เวลาดันหมดซะก่อนแล้ว

ครั้งหน้ากลับมาเจอกันแปดหมื่น
กับว่าแม่เรียบร้อยนะ
เรื่องหนี้ที่มีอยู่เจ็ดหมื่นถูกไหมคะ ครับ
ก็คือล้างหนี้เรียบร้อย

ตั้งใจเก็บเงินรักษาตัว
ดูลูกเติบโตผ่อนหนักเป็นเบาได้บ้าง
ในครั้งหน้ากับตัวช่วยอีกหนึ่งตัวที่เหลืออยู่ ตัวที่ยังเหลืออยู่
ความหวังแสงสว่างค่ะงดงาม
หอมเหมือนกลิ่นดอกมะลิที่แม่เคยปลูกเลยแม่

ในนั้นก็ยังมีข้ามเพลงนี้ไปเลยยังอยู่ร้องเพลงเก่งของตัวเองก็ยังอยู่

เพราะฉะนั้นโอกาสเรียกว่าเป็นไปได้ทีเดียวที่จะได้หนึ่งแสนตามเป้าหรือมากกว่านั้น

สำหรับน้องนิวแล้วเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าทุกเพลงที่แข่งมาเนี่ยสี่เพลงยากทุกเพลง

แต่ครั้งหน้าคุณผู้ชมใครจะรู้ความง่ายอาจจะมาถึงครอบครัวนี้บ้างก็ได้ค่ะ
ก็ต้องมารอดูกันในคราวหน้านะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเวลาได้อะไรมาง่าย มันก็ไม่ค่อยเห็นคุณค่าหรอกค่ะ
ได้อะไรยากนี่แหละค่ะคุณผู้ชมทำให้เราเก็บรักษาไว้ให้นาน

ไม่ยากไม่ง่ายแต่เงินล้านรออยู่กับเกมต่อชีวิตค่ะ
ก็กลับมาพบกันใหม่นะครับในไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
หนูปลดหนี้ให้แม่สำเร็จแล้วหนึ่งก้อน ต่อไปหนูจะตั้งใจปลดหนี้ให้แม่อีกหนึ่งก้อน และเป็นเงินรักษาตัวเองด้วยค่ะ

อำนวยพรอ่อนหวาน

สวัสดีทุกทุกท่าน หนูอยากมีพรสวรรค์ ที่ถูกใจท่านผู้ฟัง

เพลงนี้แหละค่ะ ฟังอินโทรปุ๊บร้องได้ปั๊บใช้หนี้หมดทันที
สู้หรือหยุดครับ